มันมีการสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนซึ่งผมก็ดูอยู่ด้วย
ไม่ใช่การสอบสวนเพื่อจะเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษแต่เป็นการสอบสวนความประพฤติ
ของนายตรงว่านายตรงเนี่ยมีจิตปกติหรือไม่
มาตรา สองร้อยแปด ปวิอาญา
เพื่อให้สารอุทธรณ์เนี่ยเห็นว่านายตรงเนี่ยสามารถเบิกความได้
โดยเอาคำเบิกความของแพทย์ที่ท่านชาญเทพเสสเวช

เอามาประกอบในการใช้ดุลพินิษฐ์ของสารอุทธรณ์
เสียคน ไอ้ ป้าต้องตายฟรีๆ
พูดความจริงไปเลย
เพราะตั้งเหตุการณ์อยู่แล้ว แม่เสีย ค่ะ
อาตงบอกว่าฉันคนทำเต้น

จำดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าบอกว่าคดีไหนดีนะคะเพราะว่ามันมีความผัวพันกันอยู่หลายคดี
เอาอย่างนี้ค่ะข่าวเรื่องนี้เนี่ยเป็นข่าวเพราะว่า คุณพ่อของผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตัดสินใจ กระโดดตึกสารอาญา ฆ่าตัวตาย
ก็เลยเป็นข่าวย้อนกลับไปว่าเอ๊ะทำไมหลังจากฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นแล้ว
คุณพ่อของผู้ที่เสียชีวิตในคดีนั้นถึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย
ก็เลยไปรื้อคดีมาพบว่าคดีที่ลูกชายถูกแทงเสียชีวิตแล้วยกฟ้องนั้นเนี่ยนะคะ
สู้กันมาโดยที่คุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่รวบรวมพยานหลักฐานจำนวนมาก
แล้วก็ มีความเศร้าเสียใจมากตั้งแต่ลูกเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้พอคดีออกมาแล้วคำตัดสินเนี่ยคือยกนะคะ
คือยกเนี่ยก็คือจำเลยหลุดนะคะก็เลยทำให้เรียนสรุปความเอานะคะ
ก็คือว่าคือคุณพ่อก็คงมีความรู้สึกมากก็เลยตัดสินใจที่จะทำร้ายตัวเอง
แล้วก็พูดแบบตรงไปตรงมาตามการรายงานข่าวคือจริงคุณแม่เนี่ย
ก็ ก็เกือบเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็ใจสลายตั้งแต่ลูกเสียชีวิตแล้วล่ะนะคะ
ทีนี้พอไปค้นข่าวมันก็พบว่าเหตุการณ์ที่มันเป็นคดีที่คุณพ่อสู้มาตลอดเนี่ย
คือคดีลูกชายซึ่งเกิดขึ้นในช่วงสงกรานคือวันที่ สิบห้า เมษายนตั้งแต่ปี ห้าเก้า
เหตุการณ์ที่ว่านี้นะคะคือลูกชายไปเที่ยวสงกรานแล้วก็ถูกแทง เสียชีวิตแล้วก็สู้กันมานะคะ
ทีนี้ในคดีเนี่ยมีการต่อสู้กันจนสารยกนะคะจำเลยหลุดเนี่ยนะคะมันมีอยู่ปมนึงค่ะที่ทนายอนัญชัยนะคะ
เป็นทนายที่มารับช่วงต่อนะคะทนายอนัญชัยเนี่ย มารู้เรื่องหลังจากที่คุณพ่อ กระโดดตึกแล้วว่าจริงๆคุณพ่อของน้องที่ถูกแทงเสียชีวิตเนี่ย
อยากให้ทนายอนัญชัยเป็นคนทำคดีให้ทนายอนัญชัยท่านนี้แหละค่ะก็เลยมารับทำคดีนี้ให้นะคะคือ ก็ได้จัดสรรจังหวะนะคะแม้
ว่าจะจะเรียกว่าช้าไปหรือไม่ดิฉันไม่แน่ใจจะใช้คำนี้ได้หรือเปล่าแต่ว่าหลังจากที่มาดูให้มันมีอยู่ปมหนึ่งคือว่าพยานคนเดียว ที่คิดว่ามีน้ำหนักที่สุดเนี่ยนะคะแล้วใกล้ที่เกิดเหตุที่สุดโดยเฉพาะจะเป็นประโยชน์กับฝั่งผู้ตายมากที่สุดเนี่ยไม่ได้ขึ้นให้การในศาลเนื่องจากมีใบรับรองจากหมอว่าสภาพจิตใจไม่พร้อมที่

แล้วบวกเข้าไปอีกหนึ่งคือคุณหมอที่ออกใบรับรองให้พยานปากนี้เพราะถ้าลงไปดูในใบรับรองฉบับที่ว่าหมอไม่ได้บอกว่าสภาพจิตใจไม่สามารถให้การได้อีกเลยตลอดไปไม่ใช่นะคะแต่จะเพราะอะไรเดี๋ยวเราคุยกันในรายการวันนี้สามท่านที่มาในรายการกับดิฉันนะคะท่านแรกค่ะแน่นอนทนายความท่านนี้ต้องมานะคะทนายอนันต์ชัยชัยเดชค่ะคุณแม่ คุณเรวดี ธลหสุนทรคือต้องบอกว่า
เสียลูกไปแล้วแล้วก็ต้อง เสียสามีไปอีกนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งจะว่ามานั่งเป็นเพื่อนก็ได้แต่ว่าวันนั้นก็เสียก็ก็เสียญาติไปอีกคนหนึ่งก็คือคุณปทุมมาเนตรเชวียงซึ่งอาจจะพูดได้มากกว่าคุณแม่ซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าตอนนี้คุณแม่เองก็ดีขึ้นเยอะนะคะแต่ว่าก็ ก็ยังเศร้าแหละถ้าเราให้พูดถึงเรื่องนี้นะคะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ ดีครับ ย้อนกลับไปไกลมาก คดีย้อนกลับไปไกลมากจริงๆคดีคุณแม่ขออนุญาต

คุณสุประชัยเนี่ยไปดูผมว่าความคดีเจ็ดโจฆ่าคนพิการเกือบทุกนัดผมก็กลับมาดูรูปที่ที่ที่เป็นภาพถ่ายเออใช่คนนี้จริงจำหน้าได้จำหน้าได้นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยพอได้รู้จักคุณเรวดีปุ๊บเนี่ยคุณเรวดีเนี่ยก็อยากให้ผมช่วยเขียนอุทธรณ์ผมก็เลยได้ปรึกษากับทีมงานนะครับว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะเพราะว่าพ

แล้วก็หลังจากนั้นนี่ไม่ให้อีกเลย คือ ขอไปให้ไม่ให้อีกเลยฮะมีคดีดีก็ปีหนึ่งสองนะฮะก็พยายาม ทีมงานผมก็พยายามค้นเอกสารมาก็เจอจริงๆปีหนึ่งสองนะครับ ผมก็เลยบอกว่า ขนั้นแล้วแต่บุญแต่กรรมกันแล้วกันผมก็เลยเป็นคนแรกเนี่ยครับที่ เสนอข่าวทางสื่อมวย้อนไป ไกลค่ะค่ะลชน ว่าจะใช้ช่องทางในมาตราสองร้อยแปดปวิอาญาวงเล็บหนึ่งนะฮะให้มีการสอบพยาน
นายตรงเพิ่มเติมนะครับแต่เหตุที่มีการสอบเนี่ยมันบางมาก บางเนี่ยไม่ใช่บางเพราะอะไรบางเพราะว่า ในใบรับรองแพทย์เนี่ยเขาบอกว่านายตรงเนี่ยป่วยทางจิต นะครับ และประการสำคัญเนี่ยในการสืบพยานเนี่ยนะฮะ เมื่อเอานายตรงมาไม่ได้เนี่ยศาลค่ะ ได้ถามทั้งพนักงานอัยการ แล้วก็ทั้งทนายโจทก์ร่วมว่าจะคัดค้านประการใดไหม
ครับ ทั้งสองก็ไม่ได้คัดค้านท่านบอกว่าแล้วแต่ดุลพินิจ พอแล้วแต่ดุลพินิจศาลก็ตัดพยานเลยพอตัดพยานเลยเป็นที่มาของพยานหลักฐานไม่แน่นเพราะไม่มีประจักษ์พยานจึงเป็นเหตุแห่งการยกฟ้องนะครับ ซึ่งเหตุผลเคียงเท่านี้นะครับศาลอุทธรณ์ ถ้ามีกาค่ะรขอสอบเพิ่มคงยากและลำบากนะครับแต่ว่าเราก็มีความหวังเพราะว่าเนื่องจากว่า

รับรองแพทย์ฉบับนี้ไม่ใช่เป็นใบรับรองแพทย์ที่เด็ดขาดมันสามารถที่จะมาเบิกความได้แต่ต้องให้ยาในการควบคุมอารมณ์ของนายตรงและก็ถ้าหากว่าจะเบิกความโดยสารเนี่ยให้มีแพทย์อยู่แล้วก็ให้ยาก่อนกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงเนี่ยสามารถเบิกความได้อย่างดีเลยนะครับ เหตุนี้แหละครับพอเราทราบจากพนักงานสอบสวน
ปุ๊บเนี่ยผมก็ยื่นคำร้องนะฮะ เรายื่นอุทธรณ์ไปแล้วนะครับนะยื่นคำร้องนะฮะยึดแล้วก็ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วก็ใช้เหตุนี้บอกว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ตามที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าในตรงเนี่ยพยานปากนี้ในตรงเนี่ยไม่ใช่เป็นพยานที่หมอห้ามเด็ดขาดแต่ว่าสามารถพักรักษาตัวแล้วมาเบิกความได้นะครับ แต่เหตุที่สำคัญก็คือว่าพอเรายื่นอุทธรณ์ไปปั๊บเนี่ย บังเอิ

การยื่นอุทธรณ์คือเวลาเราทำเนี่ยเรายื่นอุทธรณ์ไปก่อนยื่นอุทธรณ์ปั๊บเราก็เขียนคำร้องประกอบไปด้วยว่าขอสอบพยานเพิ่มเติม ต้องเขียนคำร้องนะครับไม่ใช่ว่าในอุทธรณ์เนี่ยต้องเขียนคำร้องต่างหาก อ่า
จึงเป็นที่มาของคำสั่งในวันนี้นะครับ เหตุตรงนี้แหละครับเหตุที่ว่าหนึ่ง ใบรับรองแพทย์ไม่ได้เด็ดขาดอย่างที่คุณจอมขวัญอธิบายไปแล้ว ที่
สองในส่วนของการกระทำความผิดของนายตรงเนี่ยปล้นทรัพย์ได้กระทำความผิดได้ไม่ใช่คนที่ป่วยทางจิตแสดงว่าต้องมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์เป็นเหตุผลหนึ่งและเป็นดุลพินิจของศาลอุทธรณ์
คุณผู้ชมคะที่ทนายอนัญชัยเล่าให้ฟังมาถ้าที่ฉันลองย้อนความเอาแบบกระชับก็คือว่าคือพยานพยานปากนี้เนี่ยสำคัญ
จริงๆบอกได้เลยว่าสำคัญที่สุด สำหรับฝ่ายโจทก์คือ ฝ่ายผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ เพราะว่าคนอื่นไม่มีเลยที่จะขึ้นให้ได้และไม่ได้มีเลยที่จะอยู่ใกล้เพียงพอที่จะบอกแทนผู้ตาย อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วแล้ว วันนี้คำสั่งศาลอุทธรณ์เนี่ยนะครับ วิเคราะห์เนี่ยวิเคราะห์จุดนี้ด้วยนะครับวิเคราะห์จุดว่า ในในคดีนี้นะครับมีภาพถ่ายประกอบแต่ภาพถ่าย
เพราะฉะนั้นจึงมีประจักษ์พยานเพียงปากเดียว คือนายพีรวิทย์จิตตบุญนารักษ์คือนายตรง เพราะฉะนั้นจึงเป็นประจักษ์พยานสำคัญที่จะต้องนำมาสืบ คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะเราเคยสัมภาษณ์ข่าวนี้ตั้งแต่แรกๆว่าเอ๊ะทำไมคุณพ่อถึงมีมีแรงบีบแรงกดดันแล้วก็เหมือนกับอาจจะรู้สึกผิดหวังมากหลังจากที่ได้ฟัง

ชื่อว่าตรงพีรวิทย์เนี่ยนะคะเป็นเพื่อนกับผู้ตายคือเป็นเพื่อนของลูกคุณเรวดีตั้งแต่อนุบาลแล้วนะคะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อนุบาลแล้วก็จริงๆแล้วในคำให้การชั้นตำรวจ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
คำให้การซึ่งห่างจากเวลาที่ฉันอ่านจากของสารอุทธรณ์วันนี้นะคะ
ห่างจากเวลาเกิดเหตุ ไม่ไม่นานคือชั่วโมงสองชั่วโมง
การให้การที่บอกไว้เนี่ยละเอียดมาก

จะบอกว่าคือแล้วคือการให้การในชั้นตำรวจของคนที่ชื่อตรงพีรวิทย์เนี่ยนะคะ
คือเล่าละเอียดว่าได้ยินใครพูดอะไร
มีดขนาดเท่าไหร่อยู่ที่ใครหยิบออกมาเมื่อไหร่ทำอะไร
คือพูดขนาดนี้แล้วก็ที่สำคัญมีการชี้ตัว

ทีนี้สิ่งนี้มาอยู่ในชั้นตำรวจแต่พอขึ้นศาลไม่ได้ใช้
จึงเป็นที่มาที่พอทนายอนัญชัยมารับทำให้เนี่ยนะคะ
ก็เลยคิดว่างั้นยื่นคำร้องขึ้นไป
คำถามก็คือคุณผู้ชมคะคำถามก็คือนี่ไม่ได้แปลว่ามีวี่แววจะชนะคดีนะคะ
แค่มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง
คำถามคือว่าพอมีการเรียกในตรงพีรวิทย์มา
เอณวันนั้นอาจจะไม่พร้อมอีกแล้วไหมนะคะ
ไปขอคำไปขอใบรับรองจากหมอท่านใหม่หรือไปขอใบรับรองอีกทีได้ไหม
คือมันเกิดอะไรก็ได้นะคะอันนี้มีแค่โอกาสที่เปิดให้
แต่สู้จริงไม่ทราบจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะก็เมื่อสักครู่นี้เราก็นั่งคุยกันนะเนาะคุณแม่
ว่าคืออันนี้คือไม่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ปีหนึ่งสองใช่ไหมคะทนายอนัญชัยนะคะ
แต่ทีนี้เราไม่ทราบเลยว่าพอถึงวันที่สารนัดก็คือสามกุมภาพันธ์ปีหน้า
นัดพร้อมนัดพร้อม ครับ อ่านัดพร้อม นะคะ
หลังจากนั้นพอต้องสืบพยานกันอีกไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไร
จะมีใบรับรองแพทย์ใบใหม่มาไหมนะคะจะได้รับความร่วมมือหรือเปล่าไม่ทราบ
เอาเบื้องต้นก่อนเอาวันนี้ก่อนนะคะตอนที่คุณแม่ไปฟัง
เผื่อใจไปไหมคะว่าแบบเอ๊ะจะออกมาเป็นยังไงตอนนั้นมั่นใจไหมว่าจะได้
หรือก็ก้ำกึ่งกึ่งคะ กำกำกึ่งกึ่งเผื่อใจอยู่ค่ะ
ว่าจะได้หรือไม่ได้นะใช่ไหมคะทีนี้คุณแม่คิดเผื่อไปไกลด้วยไหมคะ
ว่าสมมุตินะ เกิดณตอนนั้นที่ศาลยังไม่อ่านเนี่ยนะคะ
สมมุติเกิดปฏิหารได้ขึ้นมาคิดไหมว่าจะมีอุปสรรคอีก
เขาจะมาเป็นพยานให้ไหมสารเรียกแล้วเข้ามาเนี่ย
เขาจะให้การเหมือนชั้นตำรวจไหมคือคิดเผื่อไว้ไหมคะคิดค่ะ
แม่ว่ายังไงบ้างคะ คิดกลัวว่าเขาจะแบบ อ้างว่าเขา สติไม่ดีอีกประมาณนี้ค่ะ อื
ตั้งแต่ที่เราทำข่าวกันเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะคุณแม่
เราเจอกันค่อนข้างหลายครั้งนะคะ ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ย ค่ะ
ตรงเนี่ยนะคะพีรวิทย์เนี่ยเคยติดต่อมาที่คุณแม่หรือน้องชายของเต้บ้างไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ อืมมีเพื่อนเพื่อนลูกคนไหนมาหาแม่ที่บ้านมาเยี่ยมแม่ที่บ้านบ้างไหม
คุยกันนะคะคุยกันทางไลน์ค่ะ คุยกันทางไลน์แล้วตรงได้คุยทางไลน์บ้าง
เคยเลยค่ะ อ่าแล้วครอบครัวของตรงคุณพ่อคุณแม่ของตรงได้ติดต่อคุยกันหรืออะไรบ้างไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ อ่าทีนี้เอ่อไม่ใช่แค่ตรงเขามีน้องชายอีกคนนึงด้วยใช่ไหมคะ
ตรงมีน้องชายอีกคนซึ่งก็เป็นเพื่อนกันหมดไหมคะ ค่ะ
น้องชายเขาได้ติดต่อมาไหมคะ ไม่เคยเลยค่ะ
เท่ากับว่าไม่ได้คุยกันเลยกับครอบครัวของตรงพีรวิทย์ใช่ไหมคะ
ทีนี้ หลังจากนี้แล้วเนี่ย อย่างที่บอกว่าคือมันไม่มีนอกรอบเลยว่าเออเคยมาเจอกันเคยมาหาเคยมาคุยมันไม่มีนอกรอบอยู่แล้วที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ
คุณแม่เผื่อใจไหมว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนคำพิพากษาได้

จริงเอางี้ดีกว่าตอนนี้ที่ผ่านมาเราสักปีเศษเนี่ยนะคะคุณแม่ สุขภาพดีขึ้นไหม
ค่ะลูกชายคนเล็กเนอะ

ค่ะเขาก็เป็นหลักให้ค่ะตอนนี้ค่ะ
แล้วคุณแม่คุณแม่ ในช่วงสักปีที่ผ่านมา
ได้มีใครมาคุยเรื่องคดีอะไรยังไงบ้างไหมคะ?

ก็คือเราก็อยู่ใช้ชีวิตตามปกติเนอะ

เพราะว่าก็ ประกบกันมาเลย
พูดแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคือคุณเรวดีเนี่ยตั้งแต่ตอนที่มาแรก

เป็นคนช่วยเหลือ ช่วยผ่อนบ้านช่วยกับข้าวอาหารคนนี้หมดเลยใช่
คือต้องประกบคือช่วยคือช่วยทุกอย่างเท่าที่ช่วยได้

ขอบคุณลูกค้าด้วยค่ะที่อุดหนุน
ทีนี้ค่ะคุณปฐุมมาคุณปฐุมมาวันนั้นคุณปฐุมมาอยู่ด้วย
วันที่คุณพ่อตัดสินใจ
คุณปฐุมมาค่ะได้เราเราน่าจะรู้จักคนเยอะนี่
ได้มีใครมาพูดมาบอกมีใครมาถามถ่าย
มีใครมา ค่ะลูกค้าถามถามเยอะเลยค่ะ
ลูกค้าให้กำลังใจค่ะให้ต่อสู้

ป้าทูมคดีถึงไหนแล้ว ค่ะ ลูกค้า เดี๋ยวนะคะ มีใครเรียกคุณปทุมมาว่าป้าด้วยเหรอคะ เอ๊ะถ้าหน้าแบบนี้ป้าดิฉันยังไงกันเนี่ย คือจะบอกว่าคือต้องช่วยกันตั้งแต่แรก

ตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุคุณแม่ขออนุญาตพูดแบบนี้นะคะ

มันก็ยืนไม่อยู่อะพูดง่ายคือคุณแม่เนี่ย
ปฏิเสธการออกสื่อ แทบจะตลอด แต่ว่าก็ก็ได้ให้เกียรติแต่ละที่นะคะได้ได้
ได้ให้สัมภาษณ์บ้างแล้วก็รวมถึงเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
ซึ่งสภาพคุณแม่นะวันนั้นบอกตรงคือทุกคนห่วงมาก
ว่าแม่ยังไงแม่จะเป็นยังไงเพราะคุณแม่แบบ
รู้ตัวไหมว่าตอนนั้นเรา เราไม่ไหวเลย
จำได้ไหมตอนนั้นตอนนี้ดีขึ้นเนอะคุณแม่
ดีขึ้นเยอะนะ ยิ่งวันนี้ต้องใจฟูเลยนะคุณแม่
ใช่ วัน นี้วันนี้ร้องไห้เลย ร้องไห้เอาเอารูปของ น้องเต้กับคุณสุภชัยมาก่อน น่าหัวใจ ต้องฟูเลยนะ
ไปเรียกพาข้าวสารด้วยนะ ผมบอก ให้เก็บเก็บเก็บเก็บ อ่า พา
แล้ววันนี้แตกหน้าศาลไม่ให้ไม่ยอมให้ไปอ่านที่บัลลังก์แปดหนึ่งหนึ่ง

บันลังแปดหนึ่งหนึ่งนั่นคือบันลังที่ตัดสินคดีของลูกชาย
แล้วก็หลัง ออกจากบันลังก็กระโดดตึกเลย
ก็คือตรงบันลังนั้นขออนุญาตที่พูดในรายละเอียดนะคะแม่
อ่าแต่ทีนี้อย่างวันนี้เนี่ยนะคะตอนที่สารอ่าน ทางฝั่งทางนี้เนี่ย

มีคุณแม่นะคุณแม่ เรวดี คุณปทุมมามี ใครอีก ครับ ครับ ค่ะ
มีผมมี มีแฟน แล้วก็มีจำเลยมีทนายจำเลยแล้วก็แฟนจำเลย ทนายนันชัย ค่ะมีสามีด้วยค่ะ
จำเลยมาเอ๊ะจำเลยต้องมาฟังอยู่แล้วใช่ไหมคะต้องมาใช่ไหมคะ
จำเลยก็คือคนที่คนที่ถูกตัดสินยกฟ้องไปแล้ว ก็ แฟนที่แฟนตั้งแต่ตอนนั้น ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าคน

ที่มีการแถลงข่าว ที่ปิดหน้าปิดตา
แล้วก็ทนายฝั่งเขาก็มาใช่ไหมคะ

ทีนี้ตอนตอนที่สารท่านอ่านเนี่ยไม่ไม่ได้มีการพูดเขาเรียกอะไรอะ

พูดมาว่า ปกติเวลาอ่านคำสั่งศาลนี่นะฮะศาลจะให้เรายืน
แต่คดีศาลไม่เป็นไรนั่งลงนั่งลงนั่งลงให้หมดเลยเดี๋ยวศาลอ่านให้ฟัง
แบบกันเองนะครับ แบบให้ไม่ใครเครียดอะ จริง คดีมันมันมันคดีมันตึงความความรู้สึกมากนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ ในส่วนของคำสั่งศาลอุทธรณ์
แต่การใช้ดุลพินิจศาลอุทธรณ์นี่ถือว่าสุดยอดครับ
มีอยู่ประโยคหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากให้ให้ให้ให้ประชาชนแล้วก็นักกฎหมายเนี่ยนะฮะ

สารเขียนไว้ประโยคหนึ่งดีมากเลยครับศาลบอกว่า
หรือนายตรงเนี่ยนะมาตรวจสอบความน่าเชื่อถือ
กระบวนการพิจารณาชั้นศาลนะครับ
โดยให้คู่ความที่เกี่ยวข้องได้มีโอกาสได้ซักถาม
หรือถามค้านกระจายข้อเท็จจริงเพื่อพิสูจน์ความจริง
ซึ่งไม่ได้ทำให้จำเลยเสียเปรียบ อีกทั้งก่อให้เกิดความยุติธรรมแก่คู่ความทั้งสองฝ่าย
และเป็นประโยชน์ต่อการวินิจฉัยคดีของศาลอุทธรณ์ประโยชน์นี้ถือว่าเด็ดมาก
คือสารมองว่าการที่มีการสืบพยานเพิ่มเติมเนี่ยไม่ทำให้จำเลยเสียเปรียบ นะครับ
และที่สำคัญก็คือว่าเป็นการพิสูจน์ความผิด หรือความบริสุทธิ์ ของจำเลยด้วยทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ
แล้วประการสำคัญเนี่ย ศาลเนี่ยถ้าเป็นพูดอย่างภาษาชาวบ้านเนี่ย
ต้องพิสูจน์ให้ชัดแจ้งดังแสงตะวัน ให้มันจ้าไปเลยว่าตกลงมันมีอะไรอยู่ข้างในใช่หรือไม่ใช่นะครับ
ซึ่งประโยคนี้ครับมันเป็นความจำเป็นและเป็นดุลพินิจของศาลอุทธรณ์นะครับ
ซึ่งผมก็อยากให้นักกฎหมายนะครับ ไปดูคำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์
ซึ่งผมได้ลงไว้ในเพจแล้วเพื่อเป็นกรณีศึกษา ดีมาก

เพราะว่าเขาได้ยกฟ้องไปแล้วในสารชั้นต้นครับ

ถ้าจะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคดีไปหรือเปล่า

แต่สารก็บอกว่าคือสารก็อธิบายดุลพินิษฐ์ไว้นะคะ
ว่าคืออันนี้ที่สั่งเนี่ยคืออยู่ในดุลพินิษฐ์ของศาล

ไม่ได้แปลว่าทุกคดีจะต้องทำแบบนี้
แต่ว่ามันก็เป็นนิมิตหมายใหม่ของกระบวนการยุติธรรมของศาลไทย
เพราะปกติเนี่ย มีการขอนี่เยอะมากนะครับ

คือคุณผู้ชมคะนิดเดียวค่ะ

แต่ความเข้าใจคือว่าอันนี้ไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่

คืออันนี้มีชื่อเขาอยู่แล้ว

และที่ตอนแรกเราบอกว่ามันจะได้เหรอมันยากนะ

จบไปแล้วตั้งแต่ชั้นศาลชั้นต้นเพราะว่าเขาอยู่อยู่แล้ว

บวกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

ทีนี้ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยนะคะ
ตรงพีรวิทย์เนี่ยอยู่ไหนคะ
ตอนที่เมื่อเมื่อเมื่อเดือนตุลาอยู่ที่เรือนจำนะครับ
ตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะอยู่ที่เรือนจำนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวผมรับปากกับท่านพนักงานอัยการ

ถ้าคดีติดมือผมแล้วไม่ยากครับ

คืออย่างนี้ค่ะคือแล้วสารให้สองปากด้วยใช่ไหมคะ

คือเวลาการสืบพยานเนี่ยสารจะสั่งเลยว่าให้สืบหมอก่อน
สืบหมอเสร็จปุ๊บ ว่าเบิกความได้ไหม
ถ้าเบิกความได้ปุ๊บจะให้หมอกับในตรงนั่งคู่กัน
เพื่อประคองสภาวะจิตใจของตรง

เหมือนกับหมอเขาจะรู้จิตสภาวะจิตของตรงว่าอยู่ในสภาวะไหน
เพราะฉะนั้นในคำสั่งของศาลนี้จะบอกไว้เลยว่า
ให้หมอเนี่ยดูแลการเบิกความของตัวก็คือนั่งประกบ
ทีนี้ค่ะทนายทนายนัญชัยคือคุณหมอเนี่ยคือคุณหมอท่านที่เขียนใบรับรองให้
ผมคุยกับศาลแล้วผมบอกว่าน่าจะเอาคนเดิมเพราะว่า
เนื่องจากตอนที่ท่านชาญชัยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเนี่ย
หมอได้ให้การไว้ว่ายินดีที่จะมาเป็นพยานในคดีนี้
และดูแลในตรงในการเบิกความ

คืออย่างนี้นะคะคือเวลาจะสู้จะเรียกว่าสู้ก็ไม่เชิงนะคะเป็นการสอบเพิ่มนะคะ
คือทีนี้คือสมมุติคุณหมอนั่งกับตรงพีรวิทย์เนี่ยนะคะคือยังต้องถามคุณหมอไหมว่าความหมายใบรับรองแพทย์ตอนนั้นที่หมอเขียนเนี่ย

ทีนี้แล้วคือคุณหมอท่านนี้ต้องประเมินตรงพีรวิทย์ก่อนที่จะมา
ครับต้องมา แจ้งศาล ก่อน คือตอนนี้เนี่ยคำสั่งของศาลเนี่ยบอกว่า ให้รักษาถือว่าถามก่อนว่าเบิกความได้ไหมถ้าเบิกความไม่ได้ก็รักษา สืบในศาลอ๋อ
รักษาจนกระทั่งหายถึงจะมาเบิกความนะศาลไม่ได้ตัดเลยนะครับ ศาลไม่มีกำหนดระยะเวลาในการดูแลรักษาในตรงนะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเท่ากับว่า อันนี้ที่ฉันคิดในกรณีถ้ามันมันแย่สุดนะคะ
เท่ากับว่าถ้าประเมินสภาพจิตใจตอนนั้นแล้วตรงพีรวิทย์ไม่พร้อมก็จะต้องรอไปเรื่อยๆเหรอคะ ใช่
ถ้าตามคำสั่งนี้ต้องรอจนกว่าจะหาย
ขอขอความรู้หน่อยว่าเคยเคยมีกรณีแบบนี้ในคดีอาจจะไม่ใช่ที่ทนาย

ว่าเคยมีปัญหาเรื่องสภาพจิตแล้วก็รอไปเรื่อย

ตั้งใจทำให้เข้าใจว่าตัวเองไม่พร้อมจะให้การไม่พร้อมจะขึ้นศาล
ผมว่าคนที่รู้ดีที่สุดก็คือแพทย์

เขาจะมีความเชี่ยวชาญและชำนาญเรื่องนี้โดยเฉพาะ
เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นทนายจำเลยทนายโจทย์หรือพ่อแม่ของในตรงเนี่ย

เท่ากับว่าเดี๋ยวนะคะที่ทนายอนัญชัยยื่นไปไม่ได้มีแค่สองคนใช่ไหมคะ
ชื่อที่ขอที่ขอสืบพยานเนี่ยค่ะ
มีสองคนนี้แหละครับแต่ว่าแต่ว่ามีพยานอื่นด้วยที่ผมยื่นไปแต่สารยกคำร้องนะ
แต่นั้นเราไม่ได้หมายเพราะว่าคืออย่างนี้ ในการในการที่เราจะยื่นอุทธรณ์
และขอสืบพยานเนี่ยนะครับเราก็ต้องยื่นบัญชีพยานไปด้วยเพื่อประกอบคือว่ากันเหนียวไว้ก่อน
แล้วถ้าอันนี้ที่ฉันถามเผื่อนะคะไม่ได้ตัดกำลังใจนะอ่า
ถามเผื่อว่าถ้าคำให้การที่ขึ้นศาล เนี่ยที่ที่ศาลจะนัดใหม่นี้เนี่ยนะคะ
แล้วตรงพีรวิทย์ไม่ได้พูดเหมือนกับที่ให้การไว้ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนตอนนั้นล่ะทำไงอะคะ
ก็คืออย่างนี้ฮะถ้าหากว่ากรณีที่นายตรงเนี่ยให้การแล้วไม่เป็นไปตามที่เคยให้การไว้นี่นะฮะ
ศาลก็จะใช้ดุลพินิจดูว่าการที่ตรงให้การเนี่ยให้การเพื่อช่วยเหลือจำเลยหรือไม่
หรือให้การเนี่ยได้รับสินบน ได้รับการข่มขู่แล้วเป็นการให้การเพื่อที่จะไม่ให้จำเลยรับผิดเนี่ยนะครับ
คำให้การของนายตรงเนี่ยศาลอาจจะไม่เชื่อแต่ศาลอาจจะมาเชื่อคำให้การในชั้นสอบสวนก็ได้
เพราะถือว่ามีพยานหลายปากครับที่กลับคำให้การแต่ศาลไม่เชื่อศาลก็เชื่อคำให้การเนี่ยคือคุณให้
เพราะว่ามัน ปัจจุบันทันด่วน ระยะกระชั้นชิดใช่ไหมครับซึ่งอัน นี้เป็นดุลพินิจของศาลโดยเฉพาะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่านายตรงเนี่ยจะให้การไม่เห็นนะครับแต่ถ้าศาลอุทธรณ์ใช้ดุลพินิจเห็นว่า
คำให้การของตรงเนี่ยเป็นการเพื่อช่วยเหลือจำเลย หรือได้รับการสินบนนำจ้าง
หรือได้รับการข่มขู่นะยังไงก็ตามเนี่ยศาลลงโทษได้ครับ ตามคำให้การในชั้นสอบสวน
เพราะว่านะคะคุณผู้ชมคำให้การในชั้นสอบสวนหรือแม้กระทั่งการชี้ตัวเนี่ย
มันไม่มีอะไรสะดุดเลย ศาลเลยใช้ใช้คำนี้ครับ ศาลเลยบอกว่า
ให้มีการบันทึกเสียงบันทึกเทปเพื่อดูอากับกิริยาของจำเลยของพยานปากนี้ ใน อ๋อ
มีครับ มีมีฮะ นี่นี่นี่เป็นคำ สั่งเลย ใช่ใน คำสั่งใช่อ๋อ
คือต้องบันทึกเทปสารจะได้ดูอากับกิริยาเลือกใช้ในกรอบในการใช้
ปกติไม่ใช่ว่าจะแบบ อ่าก็แค่คือทวนแล้วก็ เบิกความไม่มี
คดีนี้คดีนี้ถือเป็นคดีที่น่าศึกษา ในเรื่องของการย้อนสำนวนมาให้สืบเพิ่ม
ในเรื่องของการบันทึกเทปบันทึกเสียงนะครับในเรื่องของการเอาแพทย์มาประกบ
ในเรื่องของการรักษา สภาวะจิตของนายตรงเพื่อจะมาเบิกความเป็นพยานต่อศาล
ควรที่จะศึกษาแล้วถ้าถึงเวลานั้นเนี่ยถ้าผมทำได้ผมก็จะมาถ่ายทอด
ให้กับคุณจอมฝันหรือประชาชนหรือทางเพจของผม
คุณแม่ค่ะคุณแม่คิดว่าคุณแม่หลังจากนี้เนี่ยนะคะ
จะไปคุยกับครอบครัวของตรงพีรวิทย์ไหมคะว่า

ถ้าหากว่านายตรงอยู่ในเรือนจำ

ยังไงเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็ขอให้ตรงพูดไปตามความจริงนะอะไร

โทรมาหาผมว่าตรงมิตรภาพเขาไม่เห็นเหตุการณ์

ก็วันที่เขาไป สอบคำให้การ

เขาก็บอกแล้ววันรุ่งขึ้นคุณก็ไปไม่ใช่เหรอ

เพราะว่าคือมันมีข้อมูลที่บันทึกไว้อยู่แล้วนะคะว่า

นี่แหละค่ะก็ถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้นนะ
ก็เป็นที่มาว่า คุณแม่ตามปกติไม่เคยคุยกันอยู่แล้วใช่ไหมคะสองบ้าน

แล้วคุณแม่ว่าต้องไปอย่างน้อยก็นั่งจับเขาคุยกันไหมคะว่า
ก็ขอแค่ความร่วมมือให้การไปตามที่เป็น
แม่คิดว่าแม่จะอย่างนั้นไหมหรือยังไง
ต้องขอโทษด้วยค่ะไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่ไหนเลยค่ะ อ๋อ

แต่เขาก็พยายามไม่อยากให้ลูกเบิก

ก็ปัจจัยนี้แหละปัจจัยนี้แหละที่ไม่ได้ง่ายนะคะอยู่ดีไม่ใช่แบบได้โอกาสไม่ได้ง่ายนะคะ โอ้ถ้า
คือถ้าหากว่าในตรงเนี่ยอยู่ในเรือนจำนะ
ง่ายดังพลิกฝ่ามือ ยังไงก็มา
เพราะว่าไปหมายสารมาเบิกมาจากเรือนจำจบ
แล้วก็เอาแพทย์เรือนจำมาเอาแพทย์คนนี้มาจบ
เดี๋ยวพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าขอมาถามถึงชีวิตหน่อยช่วงปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างบ้านนี้นะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจริงในระหว่างระหว่างทางก่อนที่จะก่อนที่จะมามีความคืบหน้าของคดีนี้เนี่ยนะคะ
มีคดีในลักษณะอื่นๆอีกแต่ว่าตัวละครของคดีเนี่ยมีความพัวพันเข้ามาในในคดีของกรณีคุณเต้นะคะ
เต้ก็คือลูกชายนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณสุภาชัยนะคะ
แต่เรียนตัดออกก่อนคือมันไม่ใช่แกนหลักของคดีนี้นะคะคือเขาก็มีแกนหลักอีกคดีหนึ่ง
แต่ว่ามีตัวละครที่พ่วงกันเท่านั้นเองทีนี้ในส่วนของช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนคือคดีมันก็เหมือนจบแล้วนะคะ
แล้วก็รอลุ้นแค่ว่าที่เขียนคำร้อง ไปกับคำอุทธรณ์จะเป็นอย่างไรสุดท้ายได้วันนี้
แต่ว่าก่อนหน้านั้นช่วงปีที่ผ่านมาคุณแม่ใช้ชีวิตยังไงบ้างทำอะไรยังไงได้ตามปกติเลยใช่ไหมคะ

สุขภาพกายโอเค ไม่มีปัญหา
ยัง ก็เป็นโรคความดันค่ะไทรอยด์ค่ะ

เห็นบอกผมว่าเจอกันบอกว่าตอนนี้สวดมนต์อย่างเดียว

ค่ะ ช่วยได้เยอะค่ะ ช่วยได้เยอะเนอะ ใช่ไหมคะ
แล้วลูกชายนี่ยังไงบ้างหรือว่าไม่คุยกันแล้วเรื่องคดีเรื่องคุณพ่อ

เขาให้ทำใจอะค่ะให้แม่คุยแต่เรื่องดีๆอะค่ะพูดแต่เรื่องดีๆค่ะ
คือคดีก็ปล่อยปล่อยปล่อยให้ทนายอนัญชัยไปค่ะให้เขาคิดแทนเราเนาะ

คดีก็คือเราก็ปล่อยให้สู้ไปทางคดีเนาะคุณแม่
แต่ทีนี้ในส่วนของ การทำมาหากิน ของลูกอะไรอย่างนี้ปกติใช่ไหม
กลับมาปกติแล้วนะคะ คนนี้นี่ ค่ะ
ค่ะดูแลมากเลยค่ะ ค่ะน้องสาวค่ะ อ๋อ
พี่ปฐุมมาเป็นไงบ้างคะอันนี้ให้เล่าให้ฟังก็ได้อาจจะเล่า
คุณแม่เล่าไม่ค่อยเก่งหรอกคุณแม่เงียบ มาก เป็นคนเงียบอยู่แล้วใช่ไหม ก็ไม่ค่อยเก่ง อ๋อ
ออกรายการพูดไม่ค่อยเป็น ขอโทษด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเขาดีขึ้นเยอะไหมบ้านนี้ทั้งลูกชายคนเล็กด้วยแล้ว พี่เรวดีด้วย
ค่ะดีค่ะแต่ว่าพี่เขาจะมุ่งไปทางธรรมะธรรโมค่ะ

แกเคยบอกผมว่าถ้าเกิด
คุณแม่ยังไม่ต้องกังวลอะไรเรื่องนี้ปล่อยให้ทนายนันชัยเลยเนาะนะคะ

คือคุณแม่เนี่ยไปทางธรรมะแล้วนะ
ลูกชายเป็นไงบ้างคะลูกชายพี่เขา
ลูกชายเขาก็อยากให้แม่เขาแบบยังไงอะ
ให้เขามีจิตใจเข้มแข็งค่ะ

แต่นี่สดชื่นขึ้นตั้งเยอะนะเราไม่ได้เจอกันตั้งหลายเดือนนะคะ ครับ

หลานก็บอกว่าแม่อย่างน้อยก็ยังมี อาทนายช่วย

ใจญาติญาติแต่ละคนนะคะยังรอตามคดีนี้อยู่เยอะไหมคะ

ก็คุยว่าก็ยังขอบคุณทางสารอุทธรณ์ด้วยค่ะ
วันนี้เขาก็ดูข่าวนะคะโทรถามกันว่าเออดีใจด้วยนะ
ทางตลาดเขาก็ดีใจค่ะเขาก็ดีใจด้วยนะ
อีกอย่างก็มีทนายท่านช่วยด้วยค่ะ
ค่ะคือพี่ปฐุมมาขายขายขนมหวานอยู่เนอะ ใช่ไหม ค่ะ

คุณปฐุมมาก็รู้สึกมากกับวันที่เกิดเหตุใช่ไหมคะ
ก็จะมีอยู่ในภาพข่าวใช่ไหมคะ
เราก็รู้สึกสูญเสียเหมือนกันใช่ไหมคะ

เขาดูแล น้องทาง
ทางภรรยาดูแลทุกคน

ใช่ไหมคะตอนนั้นเราเคยคุยกันคือเป็นหลักเลย

อ่าทีนี้รับไม้คนนี้ปลอบทุกอย่างรับไม้ต่อ

ก็เป็นพี่น้องกันที่รักกันมาก
น่ารักจัง ขอบคุณ ทาง ลูกค้าด้วยค่ะ น่ารัก มากไม่ลูก
ลูกค้าลูกค้าของพี่ปฐุมมานี่
รู้ไหมว่าเราเราทำคดีนี้อยู่
รู้ไหมว่าเราเจอเรื่องอะไรยังไงบ้าง
รู้ค่ะลูกค้าเขาก็ เห็นใจค่ะ
ก็ขอให้ป้าทุมสู้ๆนะคะ อื
เขาบอกว่าเอออย่างน้อยก็เวรกรรมก็มีจริงนะปฐุม
อีกอย่างก็มีพี่ทนายช่วยด้วยค่ะ

ค้าก็บอกใช่ไหม นึกว่าเขา ใช่ค่ะ
ลูกค้าจะบอกทนายคนนี้โหด ไม่ค่ะ

ทางทีมของคุณจอมขวัญก็ติดตามให้ด้วยค่ะ
ติดตามข่าวชอบดูรายการของคุณจอมขวัญมากค่ะ
แต่ดูได้หมดเลยค่ะพี่น้อง สื่อมวลชนก็ตามข่าวนี้เยอะนะ แต่ตัว

เพิ่งรู้จักก็ตอนที่คุณจอมขวัญนี่ค่ะ ออกข่าว
ไม่รู้จักจอมขวัญมาก่อนใช่ไหมคะจอมขวัญเป็นนางแบบไงคะ

ทีนี้ค่ะหลังจากนี้ต่อไปญาติญาติคุยกันเผื่อใจไว้ไหมคะว่า

ก็เผื่อ คือที่เรียนถามแบบนี้ไม่ได้ลดทอนกำลังใจนะคะ
แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าผลจะเป็นยังไง

แต่ตอนนี้หนูก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงาน
แล้วก็ขอบคุณทางศาลอุทธรณ์ท่านนะคะ
เมตตาที่ช่วยให้ติดตามพยานใหม่ค่ะ
มีมี มีใครที่เรารู้จักเกี่ยวข้องกับคดีพยายามติดต่อมาบ้างไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหลานไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของเพื่อนหลาน

หลังจากที่ตอนนั้นเราวิ่งวิ่งเรื่องเหตุการณ์อยู่เนี่ย
ตอนนั้นมันอุตลุดมากนะคะหลังจากเกิดเหตุ
ค่ะส่วนมากก็มีแต่แม่ค่ะที่มีไลน์ทางเพื่อนของหลานนะคะ
มีเพื่อนบอกเบาะแสอื่นเพิ่มไหมคุณแม่
ไม่มีมีแต่แบบให้กำลังใจอะค่ะ ให้กำลังใจค่ะให้กำลังใจ
คือเบาะแสเนี่ยคือต่อให้บอกเนี่ยค่ะคือคงไม่ได้ใช้อะไรได้เยอะแล้วแหละ

เป็นเรื่องของผม เป็นเรื่องของผมล้วนๆแล้ว มาแล้ว
เพราะฉะนั้นทีนี้ต่อให้หลังจากนี้จะมีอะไรใหม่
มีใครมาบอกเพิ่มไม่มีผลอะไร ได้แค่สองปาก ไม่มีผลแล้วครับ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
นะคะ ค่ะตอนนี้ก็ฝากความหวังไว้กับพี่ทนายท่านอนันต์ชัย
คือจะบอกว่าคุณเรวดีคุณแม่แล้วก็พี่ประทุมมา

จะออกมาเป็นยังไงเป็นเรื่องของคำพิพากษา
ไม่รู้ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงไม่รู้เปลี่ยนอะไรได้ไหมไม่รู้
แต่ตอนนี้ไม่ต้องคิดแล้วให้ทนายอนัญชัยทำไปคนเดียวเลย

คือจะไหว้กันอย่างนี้ตลอดจริงนอกรายการก็จะไหว้กันอย่างนี้ตลอด

ดิฉันแหมก็ไม่ได้อยากจะชวนให้พูดแล้วแบบเอ๊ะ

แต่เอาเอาความรู้สึกเราพอประเมินแล้วเนี่ย
มันเป็นไปได้แค่ไหนคะ ที่จะพลิกอะ คืออยาก
อยากจะบอกว่าการที่ผมมาช่วยคดีนี้นะครับ
ในความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ย
ก็รู้สึกว่าผมผิดที่ไม่ได้ช่วยแก
และแกถึงแก่ความตายนะครับ
แต่ผมมาเป็นคนทำงาน

ผมไม่ผมผมต้องเอาให้สุดๆนะครับ
ไม่ได้เลขกลมนต์คาถาผมเอาหมด
เพื่อให้คดีนี้ส่งไปถึงฝั่งให้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังต้องมี

แล้วผมจะเป็นคนตามจัดการทั้งหมดเลยนะครับ
ช่วยอัยการอีกแรงหนึ่งนะครับ

แล้วก็จะติดต่อหมอ

แล้วก็จะไปพบนะครับทุกอย่าง
จะทำด้วยอย่างผู้มีวิชาชีพ

แล้วก็แน่นอนนะคะอย่างวันนี้ที่เป็นข่าว
คือพี่น้องสื่อมวลชนก็ยังตามเรื่องนี้อยู่นะนะคะ

จำเลยก็ย่อมใช้สิทธิ์ของเขาเต็มที่
คดีออกมาเป็นอย่างไรแล้วแต่ แล้วแต่